หนักถึงหนักมากร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งภาคใต้อันดามันภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยด้วยนะครับ
เขาบอกว่าอย่างที่นครศรีธรรมราชตอนนี้ฝนตกหนักมาก
แล้วก็อุทยานแห่งชาติเขาหลวงตอนนี้น้ำป่ามันทะลักแล้วคุณ
น้ำป่ามาเร็วมาแรงทะลักแรงแบบนี้นะครับ
ก็มีการเตือนพื้นที่รอบเขาหลวงให้เตรียมเฝ้ารับน้ำป่ากันด้วย
เพราะว่าตอนนี้มีการสังเวยไปหนึ่งชีวิตแล้วนะ
เป็นเด็กวัยห้าขวบที่เสียชีวิตเนี่ยนะครับ
อุทยานแห่งชาติเขาหลวงได้มีการสั่งปิดน้ำตก

ก็คือน้ำตกพรมโลกน้ำตกอ้ายเขียวในพื้นที่อำเภอพรมคีรี
น้ำตกกระโรมอำเภอลานสกาแล้วก็น้ำตกท่าแพรที่อำเภอช้างกลาง
น้ำตกกรุงชิงที่อำเภอนพิตำ
แล้วก็น้ำตกเหนือฟ้าที่อำเภอพิปูนนะครับ
เพราะกลัวว่าจะเกิดอันตราย
แก่คนที่ไปเที่ยวรวมถึงอันตรายต่อชาวบ้านด้วยนะครับ

ก็ต้องเฝ้าระวังกันนะครับเพราะน้ำมาแรงจริง
เขาบอกฝนถล่มเขาหลวงทำให้น้ำป่าทะลักนะครับ
แล้วก็กลายเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนี่แหละครับ
เพราะว่าเด็กชายพิชยากรอินทระอายุห้าขวบ

ที่ชาวบ้านช่วยกันกู้ศพขึ้นมานะครับ

เพราะว่าศพของเด็กชายวัยห้าขวบเนี่ยคุณน้ำป่ามันพัดมาติดตรงนี้นะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่รวมถึงชาวบ้านก็สามารถกู้ศพขึ้นมาได้
ในสภาพศพที่ไม่สวมเสื้อผ้านะครับ
ขึ้นมาจากคลองในพื้นที่หมู่สี่ตำบลกำโลนอำเภอลานสกานะครับ
หลังจากที่น้องพิชยากรก่อนหน้านี้เล่นน้ำอยู่หน้าบ้าน
และถูกน้ำป่าซัดจมหายลอยมาติดอยู่บริเวณต่อหม้อของสะพานแห่งนี้
ข้างโรงเรียนวัดสมอห่างจากบ้านประมาณสองร้อยเมตรนะครับ
แน่นอนแล้วครับท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของ

พยายามเข้าไปใกล้ศพลูกนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องช่วยกันห้ามปราม

ยังคงมีน้ำป่าที่ไหลเชี่ยวกราก
ก็กลัวว่าทุกคนจะได้รับอันตรายนะครับ

จังหวัดนครศรีธรรมราชออกประกาศเตือนประชาชน
ที่อาศัยรอบเขตเทือกเขาหลวง
โดยเฉพาะอำเภอนพิตำอำเภอลานสกา
เตรียมรับมือน้ำท่วมฉับพลัน
เนื่องจากระดับน้ำในคลองต่างเพิ่มสูงขึ้น
จากเรื่องของน้ำป่าไหลหลากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
ขณะที่เข้าไปดูที่ตัวเมืองกันหน่อยนะครับ
ที่เทศบาลนครศรีธรรมราชนะครับ
มีการเตรียมพร้อมในการรับมือน้ำท่วม
โดยบอกว่าตอนนี้หากมีน้ำป่า
ไหลเข้าสู่คลองสายต่างในตัวเมืองนครศรีธรรมราช

เพื่อเป็นการแจ้งเตือนประชาชนทันทีนะครับ

ฝนตกร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบของพื้นที่

ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยถ้าขึ้นข้างบนหน่อย
ตอนบนหน่อยก็ไปที่เพชรชบุรีนะครับ
ที่เพชรบุรีเนี่ยน้ำจากแม่น้ำเพชรบุรีนะครับ

ในเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรีแล้ว
โดยเริ่มล้นเข้าบริเวณชุมชนวัดเกาะ
ขณะที่เขื่อนเพชรระบายน้ำอยู่ที่ สามร้อยหกสิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ

ไหลลงผ่านพื้นที่อำเภอท่ายางอำเภอบ้านลาด
และเข้าสู่พื้นที่อำเภอเมืองเพชรบุรี

โดยน้ำที่เข้าท่วมขังในพื้นที่อำเภอเมือง
ก็คาดว่าระดับน้ำจะสูงขึ้นประมาณ สามสิบ เซนติเมตร
เตือนให้ประชาชนเก็บข้าวเก็บของขึ้นที่สูงด้วยนะครับ

ในแม่น้ำท่าจีนก็ยังเอ่อล้นอย่างต่อเนื่อง
มวลน้ำได้เอ่อล้นข้ามแนวกั้นกระสอบทราย
เข้าท่วมพื้นที่บ้านเรือนตลาดแล้วก็ชุมชนแล้วนะครับ
ถนนหลายสายเส้นทางในหมู่บ้านรถเล็ก
รถเล็กไม่สามารถวิ่งผ่านได้แล้วนะครับ
โดยเฉพาะที่บ้านเกาะดงเกตที่ตำบลสามพรานอำเภอสามพราน
ชาวบ้านต้องรีบขนย้ายสิ่งของออกจากบ้านกันอย่างอลละหมานเลยครับ
ก็นอกจากบ้านเรือแล้วบรรดาสวนเกษตร
มวลน้ำได้เข้าท่วมเช่นกันนะครับ
บางแห่งเนี่ยระดับน้ำหูคุณดูสิถึงอกเนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะ

เจ้าของสวนบางรายต้องหนีน้ำออกมาอยู่ในพื้นที่แห้งพื้นที่สูง
ก็ยอมปล่อยให้พืชสวนไร่นาที่ทำอยู่จมน้ำจมท่านะครับ
ด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม

ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือกเกษตรกรผู้ปลูกส้มโอ
โดยเฉพาะพื้นที่อำเภอสามพรานนะครับ
ซึ่งมีสวนส้มโอมากถึง สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ไร่
คือตอนนี้นะฮะได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมประมาณถึงเก้าร้อยแปดสิบไร่แล้วนะครับ
ก็จะมีการให้การช่วยเหลือเร่งด่วน
ทางจังหวัดได้ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
สนับสนุนทรายและกระสอบทราย
ให้เจ้าของสวนนำไปเสริมคันกั้นน้ำแล้วนะครับ
เราตรวจสอบเรื่องของสถานการณ์น้ำให้คุณผู้ชมได้ทราบกันก่อนเลยนะครับ